ค่ะยืนหนึ่งเลยนะคะเพราะแกเสียงดัง
ทำไมหน้าเขาเหมือนเดิมเลยพี่แจ๊ค
เราคือแบบว่ายมหมดแล้วนะคะ

ตุ๊กเผยเคล็ดลับสุขภาพแข็งแรงว่า

เออหากไม่คิดทำร้ายใครเราก็ไม่เหนื่อย

คุณยายคุณยายใจดีมากเลย

ที่เคยมีปัญหาเรื่องมดลูกก็ตัดทิ้งไปแล้วค่ะ
แต่ที่ทำให้โลกสวยสดใสมากยิ่งขึ้น
ลับง่ายคือการนอนหลับให้สนิท
พี่สวท่านใดดูอยู่ตอนนี้ลองทำตามค่ะ

คนก็บอกว่านอนเยอะหน้าตามันก็สดใส

นอนอย่างน้อยแปดชั่วโมงอย่างน้อยนะต้องแปดชั่วโมง
นอนหลับลึกคือยาที่ดีที่สุด
อย่างน้อยหลับลึกให้ได้วันละเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสุดยอด

มีอันหนึ่งที่ตอนนั้นมดลูกไม่ค่อยดีก็ตัดออกไปแล้ว
แม่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ไม่ค่อยมีเรื่องเครียด
เมื่อก่อนอาจจะมีพอตั้งแต่ที่ว่าไปวัดมา
มันก็รู้สึกว่าค่อยปรับตัวเองได้มากขึ้น

ก็มานะคะส่วนทรงผมซอยสั้นของแม่ตุ๊กที่กลาย
เป็นแบบทรงในดวงใจของแม่วัยสว.
แม่ตุ๊กบอกว่าดีใจมากนะคะที่ทุกคนแบบเวลาเข้าร้านเสริมสวยแล้วบอก
ขอส่งแม่ตุ๊กค่ะจริงมันเหมาะกับวัยสวมากนะคะ

ตุ๊กนะคะบอกว่าตัดมาตั้งแต่สมัยจัดรายการ
จำได้ไหมโอ้นานมากเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนโอ้นะคะ

แม่ไม่อยากแก่แม่อยากสวยแบบนี้ไปนาน
แม่ก็สวยจริงสวยแล้วก็อยากเล่นละครจนถึงวันเขาลงไปเลย

คือแม่เนี่ยตัดผมสั้นเนี่ยมากับน้องหน่อย
น้องชายคุณเล็กเกรดวดีมาตั้งแต่สมัยทำสี่ทุ่มสแควร์

จริงแล้วผมสั้นเนี่ยมันสบายที่สุดเลยแล้วมันก็ง่ายมาก
แต่ต้องดัดนิดหน่อยนะเพราะผมแม่ตรง
พอดัดเนี่ยตื่นเช้ามาเอามือเสยมันก็เป็นทรงแล้ว
ก็อยากสวยอยากสวยจนเข้าโรง

ทำจิตใจให้มันแบบว่าสนุกสนานแบบนี้แหละ
อารมณ์ดีมากนะเจอกี่ทีก็มี
ให้เราได้หัวเราะตลอดเลยนะคุณผู้ชม